ซึ่งเป็นชื่อเรียกของซอมบี้ในเรื่องนี้
และไม่ว่าซีรีส์จะดำเนินไปกี่ตอน
ก็ต้องยกให้อาวุธคู่ใจของไอ้หนุ่มหน้าไม้แดริว